ทุกผู้ชมครับแม่ดูข่าวในมุมนี้บ้างดีกว่า

เราจะเห็นเรื่องราวของเจ้าของหอพักกับคนที่เขาพักอยู่

แต่หอพักแห่งนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะ
คือน้องคนนึงเนี่ยเขาเป็นผู้เช่า
บอกกับคุณป้าเจ้าของหอบอกว่าอีกสองเดือนหนูจะไม่อยู่แล้วนะ
หนูต้องกลับบ้านไปดูแลแม่ที่ต่างจังหวัดแล้วนะที่บ้านของหนู
คุณป้าเป็นยังไงเนี่ยท่านผู้ชมไปดูกันนะฮะ
หนูมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนกับป้าเป็นญาติผู้ใหญ่หนูคน
ป้ารักนะแต่แบบเราเห็นว่าเด็กอยู่ตลอดเนี่ยป้าก็
ไปไหนก็เป็นห่วงนะ
มาเที่ยวเชียงใหม่ไม่ต้องพักที่ไหน มาพักนี้นะลูกนะ ให้บอก
อยู่อีกสองเดือนหนูก็ยังอยู่กับป้าอีกสองเดือน เดือนสอง
เดือนมันเหมือนมันเร็วนะลูกเร็วนะ
นี่ค่ะคุณป้าร้องไห้เลยหนูอยู่มาสี่ปีแล้วนี่ฮะ

ป้าก็เข้าใจแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่มาเที่ยวเชียงใหม่อีกเนี่ย

น้องบอกว่าน้องอยู่ที่นี่มาสี่ปีนะฮะที่เชียงใหม่เนี่ย

ต้องกลับไปดูแลแม่ที่ป่วยอยู่ที่อุบลรัชธานี

โอ้คุณป้าเขารัก

มันมีข้าวสารในกระสอบเหลืออยู่

ปอเนี่ย โอ้ โมทนาสาธุขอให้ลูกมีความสุขความเจริญ

ป้าบอกสาธุเลยนะฮะ